คุณผู้ชมมาดูเส้นทางชีวิตของคุณปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงกับแฟนกันบ้างนะคะ
กับสามีกันบ้างค่ะหลังจากที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
คือเมื่อวานสารมีคำพิพากษาออกมาให้จำคุกตลอดชีวิต
คุณปุ๊กกี้กับสามีฐานความผิดเรื่องของการค้ายาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินนะคะ
แต่ปรากฏว่าทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์เหลือโทษจำคุก สามสิบแปด ปี เก้า เดือน
ปรับอีกหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมนะคะ
เบิกตัวนางสาวปริศนาปลายแสงหรือว่าคุณปุ๊กกี้อายุสี่สิบเอ็ดปี
จากทันทสถานหญิงกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายหงเจิ้งอี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวไต้หวัน
นายชนลวิทย์หรือไก่คีตาตระกูลอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นสามีของคุณปุ๊กกี้จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มาที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะคะเพื่อให้ทั้งสามคนเนี่ย
มาร่วมกันฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องทั้งสามคน
คือข้อหาร่วมกันสมคบกันค้ายาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินค่ะ
โดยคดีนี้นะคะมีนายหวังยิงซินหรือว่าโทนี่เนี่ย
ซึ่งก็เป็นพวกของจำเลยที่ยังคงหลบหนีคดีเป็นผู้สั่งการ
ลำเลียงยาเสพติดไปส่งที่ประเทศจีนแล้วก็ไต้หวัน
มีปุ๊กกี้และสามีรวมถึงหงเจิ้งอี้
ทำหน้าที่จัดหาแล้วก็ลำเลียงยาเสพติดไปไว้ที่บ้าน
ก่อนที่จะถูกตำรวจเนี่ยขยายผลแล้วบุกเข้าจับกลุ่มในที่สุดเป็นภาพนี้ค่ะ
คดีนี้จำเลยทั้งสามให้การยอมรับสารภาพ สารพิเคราะห์แล้ว
ก็เลยลดโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งคือนายหงเจิ้งอี้เหลือสิบสองปีหกเดือนปรับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
ลดโทษปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงกับสามีคงโทษจำคุกเหลือ สามสิบแปด ปี เก้า เดือน แล้วก็ปรับ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
คุณปุ๊กกี้ถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักย่านรามอินทา
หลังจากที่ไปสืบทราบมาว่ามีการลักลอบนัดส่งยาเคที่หมู่บ้านดังกล่าว
ระหว่างที่มีการส่งมอบยาเสพติดเนี่ยตำรวจก็มีการแสดงตัวเข้าจับกลุ่มคุณปุ๊กกี้
พร้อมกับสามีแล้วก็นายคนนี้ค่ะนายหวังหงเจิ้งอี้เนี่ยทั้งสามคนนะคะ ครับ
ปุ๊กกี้ก็เป็นนักร้องดังในยุคแบบเราสมัยแบบวัยรุ่นกันนะ เออเพลงดังมากนะครับ ยุคเก้าสิบเนี่ย ค่ะ